ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสองปีค่ะบอกทางบ้านว่าจะออกไปงมหอยหาปลานะคะ
แต่หายออกจากบ้านสองวันค่ะ
สุดท้ายไปพบเป็นศพเอาศพมาชันสูตร
ทีนี้ตอนช่วงที่ชันสูตรหลายคนก็จะมองว่าเป็นการจมน้ำนะคะ
แต่ไปพบร่องรอยการถูกแมลงมีพิษต่อยทั้งตัวเลย
เขาก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแตนที่ต่อย
จนทำให้หมดสติและลงไปจมน้ำอีกที
เพราะฉะนั้นใครที่แพ้แมลงพวกนี้นะ
แม้ว่ามันจะต่อยแค่ไม่กี่สิบตัวเอาสิบตัวห้าตัว
เสียชีวิตได้ แต่เอาจริง เสียชีวิตได้
ก็ไม่รู้ว่าแพ้หรือไม่แพ้จนกว่าจะโดนต่อยอีกนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ตำรวจสพเวรุวันจังหวัดขอนแก่น
เข้าไปตรวจสอบเหตุพบผู้เสียชีวิตอยู่ในคลองชลประธานค่ะ
คลองนี้น้ำสูงสิบเซนติเมตร
นึกภาพนะแค่สิบเซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ
จุดนี้คือหลังวัดราชบุรีอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
ต่อมาทราบว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมชายชุมแพนอายุห้าสิบสองปีค่ะ

ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งทั่วบริเวณ
พบร่องรอยบาดแผลคล้ายแมลงมีพิษรุมต่อยทั้งตัว
เจ้าหน้าที่เข้าไปดูใกล้น่าจะเป็นรอยต่อยจากแตน

ทีนี้ไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านค่ะชื่อว่านางลำไพบุตรสารส
บอกว่า คนที่มาพบศพชื่อว่าในบุญ ถิ่นคำแหวน แถวนี้เนาะก็เลยถามเพื่อนว่า เห็น
นายบุญถิ่นเนี่ยเอาวัวออกหากินย่าตามหนองน้ำ
ขณะที่กำลังจูงวัวมาเจอศพในน้ำค่ะ

จากการสอบถามทราบว่าผู้เสียชีวิตบอกกับทางบ้านว่าจะออกไปงมหอยที่คลอง
จากนั้นก็หายไปเลยสองวันแล้วก็มีคนมาพบว่าเสียชีวิตนะคะ
สภาพศพ พบร่องรอยบาดแผลคล้ายแมลงมีพิษรุมต่อยทั้งตัวค่ะ
ผลสรุปนะคะเบื้องต้นน่าจะเป็นแตน
เพราะบริเวณต้นไม้ใหญ่ใกล้กับจุดที่พบศพผู้เสียชีวิต
มีรังแตนขนาดใหญ่ไม่ใช่รังเดียวคุณหลายรัง โอเค
เขาก็เลยสันนิษฐานว่า ช่วงไป งมหอยอาจจะไปรบกวน แฟน โอ เคพี่ได้ ได้แล้วครั
หรือไปชนต้นไม้ไปเดินชนต้นไม้ทำให้ต้นไม้มันสั่นแตนมันก็
มารุมต่อย น่าจะช็อกแหละแล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ในคลอง
แม้ว่าน้ำมันจะน้อยแต่ว่าหลายอย่าง นะคะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ส่งศพชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปค่ะ